เมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อนนะครับที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ถือว่าเป็นเมืองชายแดนที่อยู่ห่างไกล
แต่ว่ารอยพระบาทและพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมกับการวางรากฐานให้ชาวบ้านได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็สามารถพัฒนาเมืองให้เจริญเติบโตเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคตะวันออกมาจนถึงปัจจุบัน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พระอุโบสถไม้เก่าแก่ในวัดหลวงอรัญ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว

เปล่งแสงแห่งศรัทธาในฐานะ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายผ้าพระกฐินเป็นการส่วนพระองค์
พฤศจิกายน ปี สองพัน
ในนั้นคือ นายธีรชัยเจริญไทยกิจ อดีตข้าราชการครู
ซึ่งขณะนั้นเป็นนักเรียนที่เดินทางมาจากอำเภอกบินบุรี
แม้หนทางจะยากลำบาก แต่ก็หวังจะชื่นชมพระบารมีให้ได้
สมัยก่อนมันมาลำบากมาก ถ้าไม่มารถไฟก็ต้อง
คือต้องตั้งใจจริงๆอะ ถนนมันยังเป็นลูกรังอยู่เลย
ตั้งแต่กบินบุรีมาถึงเนี่ย เก้าสิบร้อยกิโลอะ มาจากนู่นก็ตีสี่
ถึงนี่ก็เก้าโมง รถวิ่งตลอดเลยนะไม่ได้หยุดนะน่ะ
คือสั่นมาตลอดล่ะทางมันเป็นลูกคลื่น อยากจะมารับเสด็จ
คือท่านไปไหนเนี่ยทุกคนก็อยากจะมา เรามากันเนี่ยเต็มเลยนะหน้าวัดเนี่ย
เสียงทรงพระเจริญที่ประชาชนต่างเปล่งออกมาจากใต้จิตสำนึก
รวมถึงภาพความประทับใจในวัยเด็ก
ทำให้นายธีรชัยยังจดจำได้ดีว่า
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่งเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก
แต่ก่อนมันก็ไม่มีพรมเนาะ ไม่มีพรม
บางคนก็เอาผ้าเช็ดหน้าบ้างบางคนก็เอาผ้าขาวม้าบ้าง
ปูให้ท่านให้ให้ท่านเดิน
ที่เห็นที่จำได้นะที่จำได้

ก็ปิติยินดียินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพอเห็นท่าน
ก็ไปเล่าแบบประเภทบอกโอ้ยท่านสง่างาม
รองเท้าท่านจะมีเหมือนหัวน็อต ต่อมายังยังมองบอกอู้
บอกเออรองเท้าท่านมันเหมือนกับเป็นเกือกเป็นเกือกอะไร
เป็นหัวน็อตงอนด้านหลังเราสังเกตถึงขนาดนั้น
เพราะมีบางคนเนี่ยก้มลงไปเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดเช็ดรองเท้าท่าน
ต้นโพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงปลูกบริเวณหน้าวัดหลวงอรัญ
บัดนี้ เติบใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา
เปรียบเสมือนพระบารมีที่แผ่ไพศาล
ให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข
ทำให้ประชาชนรักและเทิดทูนอย่างสุดหัวใจ

เป็นผู้ให้จริงๆนะครับ
ให้ให้ให้ประชาชนจริง

คือทำยังไงถึงจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังนิคมสร้างตนเอง
คลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ
เพื่อเสวยพระกยาหารกลางวัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดทำแพริมสระน้ำธรรมชาติให้ทรงประทับ
มีประชาชนเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทอยู่โดยรอบ
ปลื้มปิติเป็นล้นพ้น

พระองค์จะเสด็จไปยังพื้นที่ห่างไกลที่มีลักษณะเป็นป่าเสียส่วนใหญ่
และยังอยู่ติดชายแดนเพียงเพื่อเสวยพระกยาหาร
ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ยังคงรักษาบ้านรับรองที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงใช้เปลี่ยนฉลองพระองค์ไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงด้วย
ตอนนั้นผมก็มาเข้าเข้าแถวนะ
เข้าแถวตั้งรับรับเสด็จท่านธงท่าน
รับเสด็จแล้วก็ส่งส่งเสด็จด้วยนะครับ
ก็ ภูมิใจที่ว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญสามครั้งนะ
ทั้งขาทั้งรับตอนรับแล้วก็ตอนตอนส่งท่าน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญสามครั้ง
ก็น้ำตาไหลนะครับพอเห็นหน้าพระองค์ท่าน
นายสุประชัยพวงไพศาลในวัยเด็ก
และนายไป พวงไพศาลผู้เป็นพ่อ
ก็ได้มีโอกาสเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทด้วย

ณาธิคุณ เพราะทำให้ครอบครัวได้มีผืนดินชุ่มฉ่ำ
สามารถทำมาหาชีพและเลี้ยงดูลูกๆจนเติบใหญ่
หลังได้รับจัดสรรที่ดิน ยี่สิบห้า ไร่
ปัจจุบันนายสุภชัยยังได้ทำงานอยู่ที่สำนักงานของนิคมสร้างตนเองคลองน้ำใส
พร้อมกับตั้งปณิธานจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์
เพื่อตอบแทนน้ำพระราชฤทัยที่ครั้งหนึ่งเคยยื่นไปถึงครอบครัวของเขา
ผมก็มีมีความภูมิใจนะฮะ เพราะว่า
ลูกทุกคนของนายปไหลเรียนจบระดับปริญญาและได้รับราชการทุกคน
แต่เขาก็ยังคงรักษาที่ดินผืนนี้ไว้เพื่อทำการเกษตร
พร้อมกับปลูกฝังลูกหลานทุกคนด้วยความภาคภูมิใจเสมอมาว่า
ที่ดินผืนนี้มีค่ายิ่งนัก และให้ช่วยกันรักษาสืบต่อไป
เพราะเปรียบเสมือนแผ่นดินของพระราชาที่หล่อเลี้ยงชีวิตของครอบครัว
ให้อยู่ดีกินดีมาโดยตลอด